มีเหตุการณ์หนึ่งแปลกครับพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
หลานชายนะอัดคลิปว่าคุณปู่แท้ถือมีดมาทำร้ายเขาอะ

ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
แต่ว่าไปดูคลิปที่หลานเขาอัดไว้หน่อยฮะ

หมายถึงห้องกรงกรงขังอะคุณผู้ชมครับ
เนี่ยคุณปู่แกเดินมามือขวาถือมีดยาวมาเลย

ทำร้ายบอกจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกเนี่ย

หลานชายเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่มาตั้งแต่เกิด
แต่พอพ่อเขาเสียชีวิตครับเอาล่ะทีนี้เริ่มโดนคุณปู่มาขับไล่แล้ว
พอเขากลับบ้านทีไรก็จะเถียงกับคุณปู่บ่อยแล้วรอบนี้หนักสุดครับ
ปู่เขาถึงขั้นเอามีดมาไล่ฟันเขาเลย
เขาเองจริงเคยซื้อแม่กุญแจมาล็อกบ้านแล้ว
ปรากฏคุณปู่แอบมาตัดออกไปครับแล้วก็เข้ามาขโมยข้าวของในบ้าน
คือผมเล่าไปเนี่ยคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนนะว่านี่คือเรื่องราวฝั่งของหลานนะ
หลานเนี่ยบอกว่าปู่เนี่ยแอบมาตัดล็อกออกไปแล้วก็เข้ามาขโมยข้าวของในบ้าน
เขาต้องเปลี่ยนกุญแจแม่กุญแจไปสี่ตัวแล้วก็ยังปู่เนี่ยยังไม่หยุดอีก
ยังมาตัด เรื่อยเลยจนตอนนี้แม่กุญแจที่ล็อกบ้านอยู่ ค่ะ
ปู่เป็นคนซื้อมาล็อกแทนครับเท่ากับว่าทั้งตัวเขาทั้งน้องเขาเข้าบ้านไม่ได้เลย
ทีมข่าวไปเลยครับไปที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่บ้านหนองบัวตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรี
ไปเจอกับคุณปู่คุณปู่บุญชูชื่นบานอายุหกสิบเก้า นี่คุณปู่พานักข่าวมาดูที่บ้านเลย
พอไขกุญแจเข้าไป เห็นบอกว่าทรัพย์สินหายไปหลายชิ้นครับแล้วไฟฟ้าก็โดนตัดแล้วด้วย
ทำให้เขาเองเนี่ยต้องไปซื้อแม่กุญแจมาล็อกป้องกันไม่ให้ข้าวของสูญหายเอ๊ะกลายเป็นว่าคุณปู่บอกว่าข้าวของสูญหายเพราะคนอื่นไม่ใช่เพราะเขานะ
วันเกิดเหตุที่ตามในคลิปเนี่ยยี่สิบเก้ากรกฎาคม คุณปู่เล่าว่าหลานชายขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน
สาวกระหนกการและนางสาวกระหนกการเนี่ยก็เป็นแม่ของคนที่เป็นหลานด้วยนะ
คือคุณกระหนกการเล่าแบบนี้ว่าเธอมีลูกสี่คน
สามี สามีเป็นลูกชายคนเดียวของปู่บุญชูแล้วก็เสียชีวิตไปสามปีแล้ว
หลังจากนั้นครับปู่บุญชูก็ไล่หลานออกจากบ้านแล้วก็อ้างว่า
ก็ที่ดินมันเป็นของปู่แต่จริงแล้วที่ดินเป็นของแม่ยาย
ซึ่งก็คือเมียของปู่บุญชูนี่แหละซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วด้วยนะ
มรดกทั้งหมดควรจะต้องตกเป็นของหลานสิ
แต่ตอนนั้นหลานยังไม่บรรลุนิติภาวะครับ
ก็เลยให้ปู่บุญชูเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกไปก่อน
ต่อมาปู่บุญชูอ้าวไปมีเมียใหม่แล้วก็มีลูกอีกสองคน
ก็เลยอยากได้ที่ดินตรงนี้ไปให้ลูกกับเมียใหม่
คนเธอก็คือตัวเธอนะและลูกต้องหนีออกมาเช่าบ้านอื่นอยู่ชั่วคราวครับ
ทีนี้เรื่องไปถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดแล้ว
ผู้ใหญ่อรุณครับผู้ใหญ่อรุณบ้านหนองบัวเนี่ยบอกว่า
เรื่องราวทั้งหมดมาจากความขัดแย้งกันเรื่องแบ่งที่มรดก
ซึ่งเป็นมานานหลายปีแล้วก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
หันหน้ามาเจรจาตกลงแล้วก็จบปัญหากันด้วยดี
จะได้ไม่ต้องถึงขั้นฟ้องร้องหรือว่าทำร้ายร่างกายกันนะครับ
แบบนี้อาจจะต้องหาคนกลางแล้วล่ะ หาคนกลางมาเป็นคนไกลเกลี่ย ค่ะ
เพราะยังไงก็คนในครอบครัวเหมือนกันนะฮะ